แล้วครับขุมทองโกโบริ คือไม่ว่าจะเจอทองที่อ้างบอกว่าทหารญี่ปุ่นเอาไปซ่อนไว้ที่ไหน ครับ
เขาเรียกขุมทองโกบุริหมดเออนะฮะคราวนี้เนี่ยเขาลือกันที่สุโขทัย
เขาบอกว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยทหารญี่ปุ่นนะฮะ
เอาทองเขาบอกว่ารวมแล้วสิบสี่ตันนะครับเอาไปซ่อนเอาไว้ในภูเขา
นี้ครับนะครับแล้วพอไปพิสูจน์นะไปเจออุโมงที่แบบมีการขุดต่อกันด้วยฝีมือมนุษย์อะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคุณลุงเกลี้ยงครับอายุหกสิบสี่ปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
พาผู้สื่อข่าวไปพิสูจน์กันที่ถ้ำบนยอดเขาแห่งหนึ่ง
ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ถ้ำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้แหละฮะบางถ้ำคล้ายถูกระเบิดหินเปิดทางเข้า
ปิดทางเข้าขออภัยปิดเอาไว้จะซ่อนเอาไว้ไม่ให้คนเห็นว่างั้นเถอะนะฮะ
พอเดินไปสำรวจอีกสองถ้ำครับสามารถมุดเข้าไปได้เอา
เมื่อเข้าไปข้างในก็พบว่ามันเป็นอุโมงลึกเข้าไป
ลึกเข้าไปแล้วไปเจอโถงใหญ่ครับคุณผู้ชมฮะ
เหมือนเป็นลักษณะของเป็นพื้นที่เก็บของนะฮะ
แล้วปลายอุโมงเนี่ยมีทางแยกสามช่องถูกขุดต่อไปอีก
ขณะที่บนยอดเขาพบว่ามันมีหลุมลึกบ้างตื้นบ้างนะครับ
เป็นสิบหลุมเลยกระจายอยู่ทั่วบริเวณ
เกลี้ยงเนี่ยชาวบ้านที่พาขึ้นไปเล่าบอกว่า

คุณตาของคุณลุงเกลี้ยงเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
หลานเอ้ย มีทหารญี่ปุ่นใช้ช้างเจ็ดเชือก
ขนทองคำมาซ่อนไว้บนถ้ำบนเขาลูกนี้
แล้วหลังสงครามโลกยุติลงประมาณ สองถึงสาม
ปีได้ มีทหารญี่ปุ่นประมาณสักสองร้อยนายได้ครับขึ้นมา ขึ้นมา
บนเขามาอยู่กันเป็นเดือนเลย เพื่อค้นหาทองคำที่ซ่อนเอาไว้
แต่ไม่เจอครับมันพีคตรงนี้แหละฮะ ลุงเกลี้ยงเล่าต่อนะบอกว่า
ตอนนั้นแหละตอนเป็นเด็กเนี่ยเคยมุดนะเข้าไปในอุโมงในถ้ำ
บนเขาดังกล่าวเพื่อหาของโบราณจะเอาไปขายโดนตาดุครับตา
ที่เล่าเรื่องทองให้ฟังนั่นแหละดุเองจะขึ้นไปทำไมมันไม่มี
หลอกกับทองคำอะนะฮะถ้ามีอยู่พวกฐานญี่ปุ่นเขาเอาไป
หมดแล้วนะครับจึงแอบมุดเข้าไป ก็เข้าไปนะฮะยังดื้อ
เข้าไปก็ไปเจอร่องรอยการขุดอุโมงที่เล่าให้ฟังนี่แหละ
บางจุดถูกขุดทะลุไปโผล่เขาอีกด้านหนึ่งส่วนบนยอด
เขาก็มีปล่องระบายอากาศนะฮะคือเดาว่าคงเอาไว้ใช้หาย
ใจนะครับจำนวนเป็นสิบปล่องเชื่อว่าร่องรอยดังกล่าวเป็นฝี
มือของคนหรือว่ามนุษย์เนี่ยที่ขุดเอาไว้เพื่อมาหาสมบัติ
อย่างแน่นอน คุณผู้ชมครับเรื่องเล่าของทองคำที่ทหาร
ญี่ปุ่นขนไปซ่อนบนถ้ำบนภูเขาสุโขทัยเนี่ยนะฮะเราไป
สอบถามจากคุณสมชายเดือนเพ็ญรองประหลัดเทศบาลตะบนใน
เมืองครับท่านเป็นใครนะฮะท่านเป็นนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่น
สุโขทัยครับคือบอกว่าอาจจะเป็นได้นะเนื่องจากในอดีต
ทหารญี่ปุ่นเคยใช้จังหวัดสุโขทัยเป็นเส้นทางเดินทัพ
ครับมาลงรถไฟที่สวรรคโลกผ่านเมืองเก่าสุโขทัยผ่านด่านลาน
หอยสุโขทัยผ่านจังหวัดตากที่แม่สอดเพื่อจะไปตีย่างกุ้งไงไป
ตีย่างกุ้งของเมียนมาซึ่งระหว่างเคลื่อนทัพไปมันต้องมี
เสบียงโดยทองคำเนี่ยเป็นสิ่งที่ใช้แลกเปลี่ยนซื้อขายอาหาร
แล้วก็เสบียงประกอบกับเจอร่องรอยการขุดอุโมงแบบนี้ด้วย
ฝีมือมนุษย์เนี่ยอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมฮะขี่
เส้นใต้สามเส้นก็ต้องพิสูจน์ข้อที่จริงให้ชัดเจนกันต่อไป
นะครับ ค่ะ น่าสนใจเป็นเรื่องเล่าที่ต้องรอการพิสูจน์